ขอเชิญชมศึกกำปั้นสถานโลก
ไฟนี้ห้ามพลาดกับคู่มวยในรายการ
พร้อมส่งแรงใจเชียร์ไม้เรือไวกิ้ง

ไอ บี เอฟ เอเชียรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวท
กับฮูลิโอ ดีลาบาเซตสิงห์ร้ายจากอินโดนีเซีย
ศึกกำปั่นสถานโลกบ้านลุ่งการ
พุธที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
บ่ายสี่โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
โดยเกียรติกลินโปรโมชั่น